มันเกิดเหตุคือกระบะสองคันมาแล้วเฉียวชนกันก่อน
ทีนี้มีคันนึงไปฟาดกับเสาไฟฟ้าคุณผู้ชม
เสาไฟฟ้าหักทีนี้สามคนกระเด็นออกมานอกรถ
อีกสองคนติดอยู่ข้างในเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูภาพการช่วยชีวิตค่ะ
เพราะอะไรเจ้าหน้าที่เขาต้องทำแบบระวังสุด
รถกระเช้ามาแบบนี้คุณผู้ชมเพราะว่าจะต้องดึงเสาไฟแล้วเห็นไหมกระบะมันพลิกตะแคงแบบนี้ค่ะคนติดอยู่อัดก๊อปปี้อยู่แบบนี้ ต้องค่อยๆอะ รถเนี่ยนะก็จะต้องดึงเสาไฟไม่ให้มันล้มมาทับ
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องจัดการกับรถกระบะ
ค่อยตัดเลื่อยโครงกระบะเพื่อเอาคนออกมา
คือถ้าเกิดว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งพลาดไปแบบทานน้ำหนักไม่ดีนี่
คนข้างในอาจเสียชีวิตได้เลยนะคะ

ถึงแม้ว่าข่าวนี้เราจะไม่มีภาพจากกล้องวงจรปิดให้ดูก็ตาม
แต่เห็นวินาทีการช่วยชีวิตนี้แล้ว

เห็นไหมคะ ต้องเบลอต้องย้อมสีเพราะว่าเลือดทั้งนั้นเลยคุณผู้ชม
คือเอาเครื่องตัดถ่างตัดโครงกระบะนำคนเจ็บออกมา
เสาไฟจะร่วงลงมาทับกระบะก็ต้องพยายามอะ
พยายามทำทั้งสองทางถ่วงน้ำหนักกันใช้เวลาเป็นชั่วโมงค่ะ
ถึงจะสามารถนำคนเจ็บออกมาได้
เหตุการณ์นี้อุบัติเหตุนี้มันเกิดขึ้นที่ถนนสายในท่ามะเขือกำแพงเพชร
บ้านท่าเคราะห์ที่ตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุง
รถนี้ค่ะสองคันกระบะเหมือนกันนะนิสันฟอนเทีย
ทะเบียนบ่อใบไม้ฉอฉิงสองเก้าศูนย์ศูนย์กำแพงเพชรกับ อีซูซุดีแม็กซ์สีบรอนฟ้า
ทะเบียนผอพึ่งคควาย สี่ศูนย์สองเจ็ด นครสวรรค์

คันดีแม็กซ์ไปฟาดติดอยู่กับเสาไฟฟ้า
มีคนเจ็บห้าคน สามคนกระเด็นออกมานอกรถสองคนติดอยู่ในรถ
ทีนี้ค่ะในนิสสันฟอนเทียเนี่ยนะ
มีคนเจ็บที่เป็นสามีภรรยากันแต่ว่าบาดเจ็บเล็กน้อย
ตำรวจพอช่วยคนออกมาได้แล้วเนี่ย
อาการอย่างที่บอกว่าสาหัสนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่สาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุ

อันนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องไปสอบสวนอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ